คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เอามาให้ดูภาพค่อนข้างตื่นเต้นค่อนข้างระทึกเลยแหละ
พูดถึงเรื่องของการซักผ้าอบผ้าจริงมันจะเกี่ยวกับน้ำใช่ไหม
แต่เหตุการณ์นี้ไฟลุกค่ะลุกอยู่ข้างในเครื่องเลย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะโหมดปั่นผ้าแห้งโหมดนี้โอ้โหน่ากลัวจริงค่ะครับ
โอ้โหดูสิ
เห็นไหมคะผู้ใหญ่ต้องดึงออกมาเพราะว่าไฟมันลุกท่วมอยู่ในเครื่องซักผ้าฝาหน้าคุณ

ไม่ได้ใช้ผงซักฟอกไม่ได้ใช้น้ำเหรอใช้ไฟ

ปั่นไหม้ไฟลุกจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าเป็นอุทาหรณ์เครื่องอบผ้า
แล้วนี่ดูสิมันไหม้อยู่ในเครื่องซักผ้าฝาหน้า
เป็นเครื่องซักผ้าขนาดสิบห้ากิโลเนี่ยนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตรวจสอบนะ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหนยังไง
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ที่เขาเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
สักช่วงสามทุ่มกว่าของเมื่อวานค่ะ
แล้วคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะ
ก่อนที่จะเห็นว่าไฟมันลุกท่วมข้างในเนี่ยนะมันมีเสียงระเบิดเนี่ย
ดังในเครื่องซักผ้าที่กำลังทำงานอยู่

คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมลูกค้าที่เขากำลังรอปั่นผ้า
รอเครื่องซักผ้ามันตัดเนี่ยก็ตกอกตกใจสิ

คุณแม่เอาลูกเล็กมาด้วยคุณแม่ก็กลัวไงคะ
ดึงลูกออกมาจากจุดตรงนั้นเลย
หลังจากนั้นค่ะ คลิปมันก็ตัดไป
มีคนถามว่าอ้าวหลังจากนี้เป็นไงต่ออยากรู้
เขาก็เลยโพสต์อีกคลิปหนึ่งที่มีผู้ชาย
เอาที่ดับมาดับไฟตรงนี้นะคะ
คือเขาเอาถังดับเพลิงมาฉีดสารเคมีดับไฟ
แล้วไฟก็ดับลงเขาก็โพสต์นะ
บอกว่าใช้ถังดับเพลิงดับข้างหลัง
แล้วก็มาดับตรงเครื่องอบจ้ะ
ไม่มีใครเป็นอะไรปลอดภัยทุกคน
แต่คนก็วิภาควิจารณ์เยอะเกี่ยวกับผู้ชาย
คนที่เข้าไปดับไฟว่าเขามีความรู้มีประสบการณ์ไหม
คนก็เข้ามาบอกนะโอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าเวลา
ที่มันเป็นระยะแบบฉุกเฉินเร่งรีบขนาดนี้

คือไม่รู้หรอกว่าไฟมันจะพุ่งมาขนาดไหน

ทีนี้ค่ะคำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทำไมไฟมันถึงลุกแบบนี้
คือคาดว่าน่าจะเกิดการทำงานผิดปกติของเครื่อง
หรือว่าคนที่เอาผ้ามาอบแห้ง
คุณอาจจะลืมไฟแชคเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง
ทีนี้พอมันอยู่ในโหมดปั่นอบแห้ง
เครื่องข้างในมันก็เกิดความร้อนอยู่แล้วไงคะ

แช็คมันก็ระเบิดเกิดไฟไหม้ไฟลุกแบบนี้

มีอะไรที่มันจะทำให้เกิดไฟติดไฟอยู่ไหม

เครื่องซักผ้าเนี่ยไฟไหม้เครื่องหนึ่ง
แล้วก็เสื้อผ้าของลูกค้าในเครื่องนั้นเสียหาย
เจ้าของร้านกับลูกค้าเขาก็สามารถตกลงกันได้นะ

หรือว่าต้องไปตรวจสอบพวกมอเตอร์

ค่ะนี่คลิปสองคลิปที่เอาให้คุณผู้ชมดู

ยอดวิวประมาณสี่ล้านห้ากับล้านกว่าเนี่ยมันเป็นเหตุระทึกที่เกิด